การไหว้ครูมวยไทยแล้วก็การแสดงแม่ไม้มวยไทย
เพื่อบันทึกสถิติโลกนะครับ

นำโดยบัวขาวบัญชาเมฆพร้อมกับกำลังพลกองทัพบกประมาณ สามพันหกร้อยหกสิบ นายครับ
ร่วมแสดงแล้วก็ถ่ายทอดความภาคภูมิใจในศิลปะของชาติ
เบื้องหน้าพระบรมราชานุสวรีบุรพากษัตริย์แห่งสยามเจ็ดพระองค์นะครับ
บัวขาวให้สัมภาษณ์ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและก็เยาวชน
ช่วยกันรักษาสารต่อมวยไทยให้คงอยู่ตลอดไป
นอกจากนี้นะครับการเรียนมวยไทยก็ยังช่วยเรื่องของความแข็งแรงนะครับ
ด้านสุขภาพที่ดีบัวขาวทิ้งท้ายด้วยว่าไม่ช้าก็เร็วนี้ครับ
มวยไทยจะไปสู่ระดับโลกหรือว่าโอลิมปิกอย่างแน่นอนนะครับ